เพราะว่าถ้าฟังคุณอุ๋ยเล่านะคุณจะแอบยิ้ม
อยากให้มีข่าวแบบนี้อยู่ในหน้าข่าวทุกวันเลย
เปิดทีวีมากี่ข่าวกี่ข่าวก็
เจอแบบ ใช่ โดยเฉพาะเรื่องราวที่มันอยู่ในโซเชียล
เรื่องราวดีๆเนี่ยหลายคนอยากฟัง
อย่างที่จะพาไปดูต่อไปนี้คือมีผู้ชายคนหนึ่ง
เขาไปเจอบินค่าไฟอยู่ในถุงพลาสติกพร้อมกับเงินเรียบร้อย
เขาเจอปุ๊บก็เลยนำไปจ่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยนะคะ
แล้วก็พอจ่ายเสร็จก็ไปโพสต์บอกเจ้าของว่า

คือเขาเชื่อว่าเจ้าของอาจจะทำไอ้ซองพลาสติกพร้อมเงิน

ด้วยความตั้งใจของเจ้าของที่จะเดินไปเว่นเหมือนกันในการจ่าย

คือตอนนี้เจ้าของเนี่ยมารับเงินทอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

เรื่องราวนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าสราวุธบุญมา
เขาโพสต์ภาพคลิปวิดีโอก็พูดว่า
มีคนเนี่ยนะคะมานำเงินตกอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อในซอยเจ็ดจอมเทียน
น่าจะมาจ่ายค่าน้ำขออภัยเมื่อสักครู่นี้บอกค่าไฟ
ครับ ค่าน้ำหรือค่าไฟสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ
เอามาจ่ายจำนวน เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท

น่าจะเป็นค่าไฟแหละนะเพราะว่าโอ้โห มันเยอะขนาดนี้นะ มันเยอะ ใช่
นะคะหลังจากที่หลังจากนั้นเขาก็เอาไปจ่าย
แล้วก็บินฝากไว้ที่ร้านสะดวกซื้อพร้อมกับเงินทอนด้วย

ชาวเน็ตจำนวนมากมาแสดงความชื่นชมแก่นายสราวุธนะคะ

ก็ยังนำไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้เขาอีกชื่นชม
นานเจอคนแบบนี้สักทีหนึ่งเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็อยากจะชื่นชมเหมือนกัน
แล้วก็อยากจะติดต่อไปหาคนที่เอาบินค่าไฟไปจ่ายให้เขาหน่อย
ตอนนี้ได้พูดคุยกันแล้วนะคะ กับคุณสราวุธบุญมาใช่ครับ
เจ้าของ เฟซบุ๊ก คุยกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมเนี่ยเดินทางไปกับแม่

มีคนบอกว่าแม่ทำเงินตก เมื่อหยิบมาดูก็พบว่าไม่ใช่เงินของตัวเอง ทีนี้คิด
ว่าคงจะมีใครเนี่ยทำตกเอาไว้ก่อนจะเข้าไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟเพราะว่ากลัวเจ้าของเงินเนี่ยจะเดือดร้อนเพราะว่าถูกตัดไฟ เออ
บินก็หายเงินก็ไม่มีไม่ได้จ่ายค่าไฟ
เดี๋ยวบ้านเขาจะถูกตัดไฟหรือเปล่า
เดี๋ยวฉันจัดการธุระนี้ให้
ผมจัดการธุระนี้ให้ ตัดสินใจค่ะฝากบินไว้ที่ร้านสะดวกซื้อ

เพื่อ ประชาสัมพันธ์ให้เจ้าของได้รับทราบนะคะครับ
พร้อมกับเผยว่าเจ้าของเนี่ยมารับเงินทอนเรียบร้อยแล้ว
กล่าวขอบคุณซึ่งก็เป็นผู้หญิงนะคะ
ซึ่งเป็นเจ้าของของ บินที่ตกอยู่
ฟังเสียงของพลเมืองดีคนนี้กันหน่อยค่ะ
มาก็ ไม่ตังเราหรือเปล่าว่ามันก็เป็นเหมือนกับค่าบ้านที่เราจ่ายอยู่เนี่ย

ก็เลยถ่ายคลิปไว้

เรียบร้อยครับติดต่อ ติดต่อเรามาแล้วว่าไง
ก็ขอบคุณแหละครับ มานะก็บอกเขาไปเอาเงิน ทอนเรียบร้อยแล้วครับ
คนนี้เป็นคน เป็นคนเจ้าของเงิน ครับเป็นผู้หญิง
เราฟังเราก็แอบยิ้มเนาะเขาก็กลัวว่าเจ้าของบินไฟเจ้าของเงินจะเดือดร้อน

แล้วค่าบินที่มาจ่ายเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆนะ ไม่ใช่น้อย
ผมดูจากบินเมื่อกี้ในภาพน่าจะเป็นค่าไฟแหละ

ควรจะหาเจ้าของแล้วก็คืนเขาไป

เราก็จะรู้สึกไม่สบายใจเช่นกัน
ใช่ครับเรื่องนี้โพสต์อยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
คนก็ไปชื่นชมพี่เขาเยอะเหมือนกันเลยนะครับ
บอกว่าผู้ว่าผู้ว่ามอบรางวัลคนดีให้กับพี่เขาสิ